ไทยรัฐนัดคุยวันนี้นะคะ เรามีนัดกับโอ้โห ใครหลายคนคิดถึงเธอคนนี้ค่ะ
ลูกทุ่งสาวพี่ฮายอาภพรของเรามาพูดคุยให้หายคิดถึงกันนะคะ
พี่ฮายสวัสดีค่ะ โควิดรอบนี้พี่ฮายหนักขนาดไหนคะเนี่ย
โควิดรอบนี้เหรอคะมันน่ากลัวกว่าทุกรอบเลยนะต้องบอกเลยนะอยู่ยากกว่ารอบที่ผ่านมาสองรอบ
ค่ะ สองรอบนั่นว่าว่าว่าน่ากลัวแล้ว โอ้อันนี้น่ากลัวกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันใกล้มันบีบเข้ามามันใกล้ตัวเราแบบ
มันเหมือนจะทุบเราอยู่ตลอดเวลา เพราะตอนเนี้ยใกล้ เออ
ย่านนี้เป็นกันหมดแล้ว หรอ ตลาดตลาดเอ่อคนปากซอย
เป็นกันหมดแล้ว คนนี้ยังไม่เป็น

เลยตอนนี้แอลกอฮอล์เอ่ยผ้าเย็นเอ่ยผ้า

มีทุกอย่างถ้าออกไปบ้านออกจากบ้านครั้งหนึ่งนะคะ แค่ เออ

ฉีดหมดสเปรย์ไอ้ที่
กดปุ่มลิฟต์เอ่ยประตูที่ผลักออกไปต้องฉีดพอจับปุ๊บฉีดมือเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
โหถ้าอย่างนั้นพี่ฮายก็ต้องเซฟสุดเลยนะสิคะ

ตอนนี้เรื่องรายการก็เป็นเดือนแล้วนะ

ใช่ พฤษภาแล้ว แม่ไม่

หงอยมากคุณแม่ก็เลยฟุ้งไอเดียขึ้นใหญ่เลยตอนเนี้ย
ก็จากที่ไม่เคยขายหมูไม่เคยขายเนื้อวัวก็
เพราะคนถามมีเนื้อไหมมีหมูไหม

เรื่องเนื้อเขาขายเนื้อมาตั้งแต่เด็ก เนื้อ
ไหนจะดีที่สุดของร่างกายของ วัวนางก็เลยบอกว่าสะโพกเลิศสุด แต่มันมันหายากสะโพกตัวนึงมันก็จะมีอยู่ประมาณบางตัวก็สามโลห้าโลอะไรอย่างเงี้ย ของวัว สะโพก
นี่อะไรนะแม่ เท่าไหร่อะเท่าไหร่ ปลาช่อน
สี่ร้อย โอ้โห

ทำอะไรกินน่ะ เนื้อน่ะ

ถ้าสองแดดอะแพงแน่ไหมแพงไหม
มันก็แห้งไปแข็ง

ถามคุณแม่หน่อยค่ะคุณแม่พี่ฮายอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันมีคลิปที่ที่ดุพี่ฮายเรื่องซื้อลอตเตอรี่อะค่ะ
มึงเล่นมึงเจ๊ง เออ รัฐบาลรวย

ไม่ต้องเนาะ เล่นก็ถูกแค่เนี้ย
เสาอะไรเขาเรียก ขยะ ห้า ใบ แค่เนี้ย สองใบสามใบสี่ใบห้า ใบ ไม่ คุ้ม

และแม่ฝากถึงรัฐบาลให้หนูหน่อยสิ โอ้

หมู

ซื้อไปก็สามหมื่นหน่อย สามหมื่น

อะแม่แม่ฮายจะเลิกเล่นไหมเนี่ย
ก็หยุดก่อนสักสิบห้าวันดีกว่า อ่า

เห็นลอตเตอรี่พี่ฮายเยอะตกใจไหม?
ถ้ามันถูกก็เรายังได้ทุนคืนแต่มันไม่ถูกก็โอ้ แม่ โบก็โบอยู่ได้ ทำไมโบอะแม่ ทีวีออกทีวี
พูดงี้ได้ไง

ไหมคะ เข้าใจมากเข้าใจเลย สู้กันทุกคน อ่าแม่ว่าอะไร
เข้าใจได้เลยว่าคนที่ทุนน้อยคนที่ไม่มี

ให้เราแบบว่ารับผิดชอบต่อสังคมณเวลานี้
ถ้าทุกคนแบบว่าคิดว่าพอเป็นแล้วโอ๊ยไม่ยอมบอกเลย

ถ้าคิดแบบนั้นทีนี้เอาไม่อยู่รัฐบาลเอาไม่อยู่แน่

เพราะฉะนั้นอยากให้คนทุกคนรับผิดชอบต่อสังคม
แล้วก็ยังไงก็ดูแลตัวเองกันนะคะ
ที่สำคัญนะคะคนใกล้ตัวเราน่ากลัวมากตอนนี้
เพราะว่าจะติดกันเองเพราะว่าจะไว้ใจ
ไว้ใจกันอ่าโอเคสนิทกันทำงานกันทุกวัน
แต่ซึ่งไม่รู้ว่าเขาออกไปข้างนอกมาเขาไปเอาเชื้อมาหรือเปล่า เห็นไหม
คนไหนที่ติดบ้านคนมี
มีคนเดียวที่ติดก็ติดกันทั้งบ้านเลย

แล้วมันน่ากลัวมากแล้วมันเป็นแล้วมันตายด้วยสิ
ช่วงนี้มันไม่ใช่ตายเฉพาะคนสูงอายุ คนอายุ

อืม ดิ้นได้ดิ้นได้สู้กันต้องสู้นะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
ส่งกำลังใจกันไปได้นะคะ หรือว่าใครจะไปอุดหนุนพี่ฮายก็
ส่งตรงไปได้เลยนะคะโอ้โหวันนี้นะคะ
ไทยรัฐนัดคุยของเราขอบคุณพี่ฮายอภพรมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ส่งกลับไปที่สตูต่อเลยค่ะ